ค่ะ สภาพอากาศอาจจะเริ่มเย็นแต่บางคนก็ยังอารมณ์ร้อนกันอยู่
ไม่ได้ก็เลยชักปืนขึ้นมาจ่อยิงเลยสี่นัดนะคะ

สาเหตุที่ทะเลาะกันตอนนี้ยังไม่แน่ชัด
แต่เราไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ผมก็วิ่งมาห้ามผมวิ่งมาห้ามเสร็จปุ๊บปุ๊บเนี่ยขึ้นลำแล้ว
ขึ้นลำแล้วผมก็ห้ามไว้อยู่ อ่า แล้วแป๊บแล้วแต่เขาตัวใหญ่ไง ครับ ไปจ่อยิง ยิงช่วงไหน ชุลมุนอีกรอบ ใช่ครับ ใช่ใช่ผมก็ไม่

คือชกต่อยกันก่อนฝ่ายคนเสื้อดำตัวใหญ่กว่าเนี่ยล้มลงไป
แล้วก็เลยเกิดความไม่พอใจตามไปยิงทีหลังนะคะ
ทั้งที่ตอนแรกเพื่อนก็พยายามห้ามตอนที่ชักปืนออกมาแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในร้านสนุกเกอร์ที่ตำบลเสม็ด

ชายเสื้อเทาเดินไปคุยกับชายเสื้อดำ
แล้วชายเสื้อดำก็ตบที่หน้าไปหนึ่งครั้ง
จากนั้นชายเสื้อเทาก็เลยต่อยจนอีกฝ่ายล้มลง
และมีคนมาช่วยห้ามแยกกันออกไป
แต่ชายที่ล้มลงเนี่ยดูจะไม่ยอมจบค่ะ
ชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายเดินตามไปอีก
ไปที่มุมด้านหลังที่ไกลที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
แล้วจ่อยิงใส่ชายคนที่เป็นคู่กรณีหลายนัดล้มลง
จากนั้นชายเสื้อดำรีบเดินออกจากที่เกิดเหตุไปค่ะ
มีมณีรัฐรับแจ้งเหตุแล้วก็รีบเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตกันอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมงแต่ก็ยื้อไว้ไม่อยู่นะคะ
เสียชีวิตในเวลาต่อมาทราบชื่อผู้ตายคือนายวิชัยอินจันทร์อายุห้าสิบสี่ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรเข้าที่ราวนมซ้ายหนึ่งนัด ชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
หน้าอกอีกสองนัดรวมแล้วสี่นัดค่ะในที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกัน
สี่ปลอกและหัวกระสุนสองหัวตกอยู่ จากการสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันนะ แล้วก็มีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้น
ก่อนที่จะเดินมาพูดคุยแล้วชกต่อยกันเพื่อนเพื่อนก็พยายามเข้าไปห้ามแล้ว
แต่คนยิงตัวใหญ่ไม่สามารถห้ามได้ค่ะ ตำรวจก็ไปเก็บหลักฐานสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุทั้งหมด ครับ
จะเร่งติดตามมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
มือปืนเนี่ยทราบชื่อต่อมานะคะว่าชื่อเล่นชื่อว่าไก่
เขามีฉายานะชื่อไก่บางปะกงนะ
เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มในพื้นที่ด้วย
ครับแล้วก็หลังก่อเหตุเสร็จนะครับ
ก็ขับรถกระบะสีขาวหลบหนีมุ่งหน้าไปทางบางประกง
ตำรวจชุดสืบสวนออกติดตามไปจับกลุ่ม
พร้อมประสานตำรวจโรงพักในพื้นที่
สกัดจับตามถนนที่คาดว่าจะขับหลบหนีนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพของผู้เสียชีวิตชนะสูตร
ก่อนจะส่งสอบสวนดำเนินการต่อไปนะครับ